พิธีขอขมาเป็นพิธีกรรมในขั้นตอนแรกของงานบวชสำหรับคนไทยเชื้อสายมอญที่นาคหรือบางครั้งจะเรียกว่าพ่อนาคจะได้ไปทำพิธีขอขมากับสิ่งที่นาคอาจจะทำผิดพลาดไม่เหมาะสมไม่ดีงาม
เพื่อจะได้ไม่มีเรื่องใดหรือสิ่งใดที่ติดค้าง ก่อนที่จะเปลี่ยนผ่านสถานภาพไปเป็นพระ
ก็จะต้องไปขอขมาญาติผู้ใหญ่ และต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ซึ่งเป็นศาลประจำหมู่บ้านที่เรียกว่าปะจุกวาน ซึ่งพิธีขอขมานี้จัดเป็นวันศุกร์ดิบใหญ่ของงานบวช